มาตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่เสียชีวิตยังใช้คำว่าปริศนาได้อยู่
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนออกมาจากฝั่งตำรวจ
และการสืบสวนนะคะว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้าง
วันนี้ เก้าสิบหก วันแล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมวันนี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งเป็นข้อมูลในเชิงสอบสวนนี่แหละค่ะ
เพราะว่ามีพยานมาให้ข้อมูลเพิ่ม
บอกว่าเห็นชายต้องสงสัยสองคนด้วยกันนะคะ
ที่เข้ามาในพื้นที่ในช่วงวันและเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปค่ะ
พยานให้ข้อมูลนี้กับตำรวจนะคะบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปนี่แหละเจ็ดโมงกว่าค่ะ
เขาบอกว่าเขาเจอผู้ชายรูปร่างสันทัศน์
ขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเข้าไปในซอย
ซึ่งไม่ใช่ซอยบ้านน้องชมพู่แต่สามารถทะลุไปเจอกันได้

ช่วงนั้นพยานที่เห็นก็บอกว่าไม่ได้สงสัยอะไร
ก็นึกว่าเออเป็นคนที่จะมาตัดไผ่ไปขายปกติทั่วไป
จากนั้นแปดโมงสิบห้านาทีค่ะ
พยานคนเดิมนี่แหละนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
ก็เห็นผู้ชายคนเดิมที่เจอเมื่อตอนเจ็ดโมงกว่าเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันเดิมเลยกลับมาอีก

มีชายที่ตัวเล็กกว่านั่งซ้อนท้ายมาด้วย

ซึ่งก็เป็นซอยที่ไปทะลุบ้านน้องชมพู่ได้อีกเหมือนกัน
เข้าไปประมาณสักสิบนาทีแล้วก็ออกมา
ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงตอนที่ออกมาเนี่ยแหละค่ะ
พยานเล่าให้ฟังบอกว่าตอนออกมาเนี่ย
เปลี่ยนแล้วนะคะคนที่ขี่คือชายร่างเล็ก
แล้วชายตัวใหญ่เนี่ยซ้อนท้ายแต่ตรงกลางค่ะคุณผู้ชม
มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ตรงกลางด้วย
แต่ว่าเด็กเนี่ยไม่ได้หันหน้ามาทางพยาน
ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนว่าเป็นใคร
แล้วรถคันนั้นก็เลี้ยวไปทางซ้ายมุ่งหน้าไปทางบ้านกกตูม

การแต่งกายของผู้ชายต้องสงสัยทั้งสองคนเนี่ย
ใส่เสื้อแขนยาวลายสีพื้นออกขาวหน่อยค่ะ

ลักษณะหมวกยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
ส่วนการแต่งกายของเด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงกลางค่ะ
ใส่กางเกงจำไม่ได้แล้วว่าสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวลายการ์ตูน
ส่วนรองเท้าเนี่ยสีไม่ค่อยชัดเจนนะคะ
ตอนที่เด็กนั่งไปกับผู้ชายทั้งสองคนเนี่ย
ลักษณะท่าทีของเด็กก็คือเงียบ
ไม่มีอาการดิ้นไม่มีอาการร้องไห้เสียงดัง
ลักษณะเหมือนกลัวคนตัวใหญ่ที่ซ้อนท้ายน้องอยู่อีกทีหนึ่ง
ซึ่งพยานบอกว่า ผู้ชายต้องสงสัยทั้งสองคนที่เขาเห็นเนี่ย
รูปร่างเล็กกว่าลุงพลเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่ใช่ลุงพล
และไม่ใช่พ่อของน้องชมพู่ด้วยค่ะ
ซึ่งตอนเห็นเนี่ยพยานบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็นึกว่าญาติญาติแถวนั้นเขารับหลานไปร้านค้า
เพราะว่าในซอยนั้นมีเด็กอยู่สองบ้าน
เขาก็เห็นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ออกไปฉีดยาค่าย่า
จนกระทั่งกลับมาบ้านตอนสิบเอ็ดโมงค่ะ
ถึงรู้เรื่องว่าอ้าวน้องชมพู่หายตัวไป
ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอตอนเช้าว่าเอ๊ะมันจะไปเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจรับเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างหาพยานหลักฐาน
ว่าสิ่งที่พยานเห็นเนี่ยจะใช่น้องชมพู่ไหม
มันจะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเปล่า
ค่ะเราก็พยายามหาความคืบหน้าทางคดีเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่มานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับจริงว่าความคืบหน้าทางคดีก็อาจจะไม่ได้มากนัก
แต่เราก็พยายามหามาให้แหละเพราะว่าต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเก้าสิบหกวันแล้วเนี่ยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร
แต่ความเคลื่อนไหวอื่นที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกเนี่ย

เมื่อวานนี้ตอนเย็นตอนค่ำก็ทำบุญกันไปรอบหนึ่ง
เช้าวันนี้ก็เป็นการทำบุญอีกรอบหนึ่ง
ทำบุญเบิกบ้านกกอกเป็นการทำบุญใหญ่อะค่ะ
จริงแล้วเขาบอกว่าจะเป็นการทำบุญในลักษณะแบบนี้

เช้าวันนี้ชาวบ้านกกอกทำพิธีตักบาท
ถวายพัฒนาหารพระสงฆ์ในงานทำบุญเบิกบ้าน
หรือการทำบุญสารหลักบ้านของบ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ชาวบ้านก็มาเตรียมสถานที่ทำกับข้าวเอาไว้
สำหรับเลี้ยงพระตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็ได้มีการนิมนต์พระอธิการบุญมาศรีละเตโชท่านเจ้าอาวาส
วัดถ้ำภูผาแอกพร้อมทั้งพระลูกวัดและพระจากวัดภูหลวง
มาสวดทำพิธีนะคะชาวบ้านมากันทุกคนค่ะทุกหลังคาเรือนค่ะ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็มา ลุงพลป้าแตนก็มา
เพราะว่าพิธีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นพิธีสำคัญของหมู่บ้านนะคะ
หลังจากพิธีเสร็จสิ้นก็ได้ถวายพระทหารรับพรจากพระสงฆ์
ลุงพลค่ะบอกขอตัวกลับบ้านก่อน ก็เป็นความเชื่อของบ้านกก
เขาจะมีพิธีผูกแขนคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
แต่ลุงพลบอกว่าขอกลับก่อนค่ะ
อุ่นค่ะก็เป็นคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะคะ
ก็มีการทำพิธีให้ลักษณะแบบนี้นะคะ
ผูกข้อมือให้กับลูกหลานในหมู่บ้าน
มีไข่ต้มหนึ่งฟองมีข้าวเหนียวหนึ่งคำ
ในการผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขนด้วย
ตาชาญค่ะคุณตาของน้องชมพู่บอกว่า
ที่ต้องใช้ข้าวเหนียวหนึ่งคำกับไข่ต้มหนึ่งฟองเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อของคนในหมู่บ้าน
ว่าการผูกแขนหรือผูกข้อไม้ข้อมือ
และมอบไข่ต้มกับข้าวเหนียว
เพื่อจะให้ผู้ที่ได้รับไม่อดหยากค่ะ

ก็มีชาวบ้านกกอกอีกเยอะเลยนะคะ
ก็นำผ้าไฟล์มาผูกแขนให้กับทีมข่าวด้วย
คือทีมข่าวของเราอยู่ในบ้านกกอกเนี่ยสามเดือนกว่า
เป็นเสมือนส่วนหนึ่งของคนในหมู่บ้านไปซะแล้วอะค่ะ
คนในหมู่บ้านก็เอ็นดูต้องขอบคุณทุกคนในหมู่บ้านด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับนักข่าวของเราด้วย

อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาทำบุญกันตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ที่จะมีการเอาดินเอาทรายไปโปรยที่บ้านเป็นสิริมงคลด้วย

เพราะบอกว่าไปทำมาแล้วที่อุบลราชธานี

พิธีผู้เท่าผู้แก่ผูกข้อไม้ข้อมือ

ลุงพลขอกลับก่อนดิฉันทำบุญอย่างอื่นนะ

ว่าขอกลับก่อนแต่ลุงพลเขามีเหตุผลของเขา

บอกว่าแฟนคลับมาที่บ้าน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

แล้วมีคนมาให้กำลังใจที่บ้านเยอะ

เนี่ยค่ะซึ่งพิธีในช่วงเช้าที่
ผู้เท่าผู้แก่มาผูกข้อไม้ข้อมือ

ตอนแกขึ้นไปหาเห็ดไปหาของปลาต่างเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำไปสู่การพบศพน้องชมพู่
ตุลแกก็เลยมาร่วมพิธีทำบุญชาวบ้านกกอกด้วย
พ่อแม่น้องชมพู่ก็ได้พูดคุยกับยายตุล
เป็นครั้งแรกในรอบสามเดือน
นับตั้งแต่วันที่พบศพน้องชมพู่นะคะ
ลุงพลเองก็เหมือนกันค่ะก็ได้พูดคุยกับยายตุลด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ชวนยายตุลกับสามีให้ไปที่บ้าน
ที่สร้างเสร็จแล้วของลุงพลน่ะนะคะ

พอไปถึงเนี่ยก็เข้าไปนั่งพูดคุยกันกับลุงพลสักพักหนึ่ง
แล้วยายตูนกับสามีก็ขอตัวกลับ
เล่าถึงความรู้สึกให้ฟังว่าก็ตื้นตันใจนะ
ที่ได้มาร่วมพิธีทำบุญของหมู่บ้านกกอก
แล้วก็ได้พูดคุยกับครอบครัวของน้องชมพู่เป็นครั้งแรก

ตูนบอกเปลี่ยนทัศนคติของยายที่มีต่อลุงพล

คือยายเนี่ยติดตามเรื่องนี้ผ่านทางข่าว
ยายก็รู้สึกว่าเห็นทั้งสองฝ่าย
บางทีพูดจากระทบกระทั่งกันบ้างเหน็บแนมกันบ้าง
แต่พอได้มาคุยจริงแล้วเนี่ยยายบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เป็นแบบที่ยายคิดเลย
รวมถึงแม่น้องชมพู่เองเนี่ยยังมาขอบคุณยายตุลด้วยซ้ำ
ที่ทำให้เจอศพน้องชมพู่นะคะ
แต่ก่อนก็อยากลำเอียงสักหน่อย
แต่พอมาแล้วแต่ละคนทั้งลุงพลทั้งแม่ของชมพู่
เขาก็ดีนั่นแหละ

เราเป็นคนกันเองกับเขานั่นแหละ

เวลาดูข่าวป้าก็ยังไม่เคยพูดคุยกับ
ชมพู่กับลุงพลใช่ไหม ต่างฝ่ายคล้ายๆกับว่าจะสาดน้ำเข้าหากันเข้าใจคำว่าสาดน้ำไหมนั่นแหละ คล้ายๆกับว่าจะกระเนะกระเหนนะ
แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เขาก็ดี

ที่นี่ถ้าเราเป็นคนกลางไม่รู้จะตัดสินใจยังไง
คำแรกเลยที่เขาเจอเราแล้วเขาพูดอะไรกับเรา

เขาบอกว่าถ้าถ้าป้าตุ๋นไม่เจอรองเท้าชมพู่ลูกของเขาน่ะ

แหมตินี่ยิ้มแก้มปรินะต่อให้ไม่ได้เข้าเฟรม
คือบรรยากาศการสัมภาษณ์เป็นธรรมชาติมากนะคะ

ส่วนคนแซวติก็แซวติออกมาเลยค่ะบอกคุณติหล่อนะคะ
นี่มีอีกรูปหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูนี่ค่ะ
ลอตเตอรี่ให้พระสงฆ์ด้วยนะคะแปดรูปแปดใบ
เรียงใส่พานยกถวายพระทุกรูปเลย

ลุงพลบอกว่าก็เป็นลอตเตอรี่ของเพื่อนจากชัยภูมิ
ถ้าถูกจะได้เป็นการทำบุญไปด้วยว่าอย่างนั้น นะคะ
เพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวรอบด้านนะคะ
ที่บ้านกกอกมุกดาหารวันนี้นะคะไปดูที่บ้านของน้องชมพู่ค่ะ
อกจากที่พ่อแม่ของน้องชมพู่ไปร่วมทำบุญนะคะพิธีทำบุญสารหลักบ้าน
มีของมาส่งที่บ้านนะคะสร้างห้องน้ำค่ะ
เมื่อวานนี้หมอเอกฝ่ามือพลังจิตที่ไปมอบเงินสร้างห้องน้ำให้กับบ้านน้องชมพู่อะค่ะ
แม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าห้องน้ำก็จะเริ่มสร้างพรุ่งนี้นะคะ
คนไปให้กำลังใจผูกแขนมอบเงินทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่ก็ยังมีไปต่อเนื่องเรื่อยนะคะ
นายธีธวัฒน์ทองยอดแอดมินกลุ่มคนรักแม่น้องชมพู่
นี่ค่ะวันนี้ไปที่บ้านของน้องชมพู่เอาทีวีไปด้วยเครื่องเสียงไปด้วยนะคะ
เปิดคลิปวิดีโอที่มีแฟนคลับส่งมาให้กำลังใจแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
นี่ยกทีวียกอะไรออกมา
แฟนคลับหลายคนอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะอัดคลิปส่งกำลังใจมาเยอะ
ก็มีแฟนคลับคนนึงบอกแต่งเพลงให้แม่ของน้องชมพู่ด้วยนะมีเพลงของฝั่งบ้านลุงพลใช่ไหมคะ
ทางกลุ่มคนที่เขาให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่เขาก็มีให้เหมือนกัน สั่งห้องน้ำก็มีแต่งเพลงก็มา เออ
อยากให้คุณแม่นั้นแข็งแกร่ง พร้อมตื่นตานแรงสู้พายุร้ายรุนแรงเพียงไรอย่าไปอ่
นี่นะคะก็ถือเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวของน้องชมพู่
นอกจากนี้ค่ะมีการนำเงินที่แฟนคลับหลายๆคนฝากผ่านนายธีทวัฒน์มามอบให้ด้วยนะคะนี่นะคะ
เงินจำนวนนี้ก็คือห้าพันสองร้อยบาทเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะ
เป็นเงินที่แอดมินกลุ่มคนรักแม่น้องชมพู่เปิดรับบริจาคผ่านบัญชีตัวเอง
จนกลายเป็นกระแสดราม่าว่าทำไมเปิดรับบริจาคแบบนี้
แม่น้องชมพู่เองก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันว่าแม่ไม่เกี่ยวนะ
คือตอนนั้นแม่น้องชมพู่โดนหนักมาก

หากินกับเหตุการณ์นี้ของลูกเหรอหรืออะไรแบบนั้น
แต่ทางแอดมินเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นความตั้งใจของแอดมินเอง
ที่อยากจะรวบรวมเงินมาเพื่อช่วยเหลือพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ก็ป้องกันคำคอรหาแม่ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานว่าไม่เกี่ยวกับการบริจาคเงินในครั้งนี้
แล้วเธอก็อ้างว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นเด็กผู้หญิงอยู่ในที่ที่มีต้นไม้ล้อมรอบ

แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่าอยากกอดแม่
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ติดตามข่าวน้องชมพู่
แต่ฝันแบบนี้บ่อยมากจริง

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเด็กผู้หญิงที่อยู่ในฝันคือน้องชมพู่
ก็เลยตั้งใจมาเดินทางมาจากพระนครศรีอุทิยานะคะ
เดินทางไปที่บ้านกกอกมุกดาหาร
เพื่อไปกอดแม่น้องชมพู่โดยเฉพาะ ค่ะ
กอดให้แล้วนะคะเมื่อกี้กอดกอดแม่ให้แล้วนะ

นายจันทนงพาวงเป็นชาวบ้านจากอุดรธานี

ก็นำบทเพลงที่แต่งให้กับน้องชมพู่

เศร้าจนแม่ของน้องชมพู่ไม่พร้อมจะฟังอะ
ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ไปร้องให้กับติ

แม่คือคือทนฟังไม่ไหวด้วยความเศร้าใช่ วันที่สิบสี่ได้รับข่าวดี
ชมพู พบน้องที่ป่าบนภู พ่อแม่ได้รู้ต่างก็ดีใจ
ได้รับข่าวดีไม่ถึงนาทีก็มีข่าวร้าย
ชมพู่นั้นถูกฆ่าตายบนภูเหล็กไฟเทือกเขาภูพาน
ชาวบ้านกกอก ทุกคนนั้นต้องเศร้าใจ
อยู่มาหลายปีผ่านไป

เกิดขึ้นในบ้าน

ทำได้ไงกัน
สงสารพ่อแม่เธอนั้น

เพราะเสียลูกไป
ก็จริงเป็นการเล่าเรื่องราวเหตุการณ์สรุปข่าว

ที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีเราก็พยายามตามมาให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามกันต่อพรุ่งนี้ก็เก้าสิบเจ็ดวันแล้วนะคะ
ก็ต้องหาคำตอบแหละค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่